มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังนะครับ

คบหากับแฟนนุ่มรุ่นลูกอายุต่างกันเกือบสามสิบปี
ใช่คุณแล้วต้องบอกนะว่าอำนวยคือเป็นสาวสอง

หนุ่มรุ่นลูกเนี่ยเคยบอกแล้วว่าผมคงไม่กลับไปคบหากับผู้หญิงแล้วล่ะ
ผมอยู่กับพี่พี่ดูแลผมดี
แต่วันดีคืนดีมันเกิดอะไรขึ้น
อำนวยไปเปิดโรงแรมแล้วเจอภาพบาดตาบาดใจตรงหน้า
แฟนนุ่มรุ่นลูกอยู่กับผู้หญิงวัยสิบเจ็ดค่ะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์หยุมหัวออกมานอกห้องแบบภาพในกล้องวงจรปิดค่ะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหคนในห้องพักแถวนี้แตกตื่นตกใจหมดเลยนะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะคุณผู้ชมเห็นคนที่ใส่ชุดสีฟ้าไหมฮะ
ลักษณะถ้าดูไกลนึกว่าเป็นผู้หญิง

นี่คือนายอำนวยครับเขาเป็นสาวประเภทสองนะฮะ
แล้วเขาก็บุกมาที่ห้องพักแห่งนี้ฮะ
โอ้โหนายอำนวยวัยสี่สิบหกปีเนี่ยนะจริงเขาคบหาอยู่กับแฟนหนุ่มรุ่นลูกแหละนายแดงอายุสิบเจ็ดปี

แต่ไอ้ภาพบาดตาบาดใจที่เห็นที่โรงแรมนี้เปิดไปแล้วเอ้า
ทำไมนายแดงวัยสิบเจ็ดปีแฟนนุ่มน่ะอยู่กับสาววัยสิบเจ็ดมานอนกันที่โรงแรมแบบนี้
ใช่เพราะจริงนายอำนวยเนี่ยโอ้โหได้ข่าวแล้ว ได้ได้กระแสมาแล้วว่าแฟนหนุ่มรุ่นลูกเนี่ยพากิ๊กหรือว่าพาสาวเนี่ยมากกอยู่ในห้องนี้

เขาก็เลยมาด้อมมองตะโกนเคาะเรียกนะให้แฟนหนุ่มรุ่นลูกเนี่ยเปิดประตูเปิดประตูจนกระทั่งแฟนหนุ่มรุ่นลูกเปิดประตูออกมา
โอ้โหแล้วพอเห็นแบบนี้โมโหสิคะตัวพี่อำนวยนะนะบุกเข้าไปตบนายแดงก่อนเลยทีนึงหลังจากนั้นหยุมหัวผู้หญิงวัยสิบเจ็ดลากออกมานอกห้องนายแดงก็บอกหยุดพี่อำนวยหยุดหยุดแล้วเอาปืนมาขู่ด้วยนะ

คบกันมาประมาณปีนึงแล้วแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่ดูแลแดงเขาอย่างดีเลยนะ
น้องแดงอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดน้องแดงอยากได้มอเตอร์ไซค์พี่ก็ให้
รถยนต์พี่ก็ให้ ครับ แล้วเมื่อวันฮาโลวีนที่ผ่านมา
แดงมาบอกพี่ว่าไงรู้ไหมบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปนอนบ้านพ่อแม่
อยู่ที่ศรีบรรพฤษพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วจู่แดงส่งรูปเข้ามาในมือถือพี่น่ะเป็นรูปที่แดงอยู่บนเตียงกับผู้หญิง
พี่ถามน้องนักข่าวหน่อยเถอะถ้าเกิดเป็นน้องน้องอยู่ในสถานะที่พี่เป็น
น้องจะรับได้ไหมนี่นี่ที่เปิดรูปให้ดูเห็นไหม ครับ
พี่อำนวยนะทนไม่ได้ออกตะเวนตามหาเลยโรงแรมแบบไหนนะที่มันข้างในเป็นแบบนี้
เห็นรูปแล้วต้องไปหาให้เจอนะว่าแดงพาสาวไปกกอยู่ที่ไหนนะฮะ
คือโมโหมากจนมาถึงโรงแรมแห่งนี้แหละค่ะเพราะว่าความตั้งใจของพี่อำนวย
จะต้องตบแดงซะหน่อยสิ เนี่ยแล้วก็เห็นหลังคาหลังเคอนะฮะ
เออแล้วนี่แดงบอกนะว่าเขาเลือกทางนี้ละ
พี่อำนวยบอกว่าพี่ทุ่มให้หมดเลยนะ
ทั้งตัวทั้งตังค์ทั้งใจให้หมด
แล้วทำไมมาทำกับพี่แบบนี้พี่เจ็บพี่ช้ำนะ
ไหนตอนแรกที่จะมาคบกับพี่แดงก็พูดเองไง

แล้วสุดท้ายทำไมแดงทำกับพี่แบบนี้
เรียนของที่รัชนาที่ทุกก็ต้องปราบมาเลย
พอเจอตั้งแต่คือหนังรออยู่
คุณผู้ชมฮะตำรวจที่มาถึงที่เกิดเหตุมาถึงโรงแรมแห่งนี้
เพราะว่าทางเจ้าของโรงแรมแล้วก็คนที่เข้าพัก
เขาตื่นตกใจแล้วก็โทรไปแจ้งใช่ไหม
ตำรวจบอกว่านี่ถือว่ามาระงับเหตุเร็วนะ
ถ้ามาช้ากว่านี้และคนในห้องคือนายแดงมีอาวุธปืน

มันอาจจะเกิดเหตุการณ์มีคนตายมีการฆ่ากันตายได้
ตำรวจบอกก็โล่งใจเหมือนกันที่มาเร็วนะฮะ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงก็ต้องมาตรวจค้นในห้องพัก
พบอาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์

ที่นายแดงพกติดตัวไว้นะฮะ
นี่แหละค่ะคืออันที่เอาขู่พี่อำนวยเนี่ยนะ
บอกว่าถ้าเกิดพี่อำนวยไม่หยุดผมจะยิง
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวในแดงวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะ

ส่วนเรื่องของการคบหาดูใจกับพี่อำนวยเนี่ย

กับกิ๊กสาวอะไรอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อไป
หรือนายแดงจะกลับไปคบกับผู้หญิงหรือไม่

คนสำคัญที่สุดตัวละครสำคัญที่สุดสองคนก็คือ
พี่อำนวยกับแดง
ต้องคุยกันฮะอย่าให้มีเรื่องของความรุนแรงมาเกี่ยวข้องนะนะครับ